คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อ ไปกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
แท่นขวัญใจนะคะเจ็ดสีไปแล้วนะคะสำหรับคู่จิ้นคู่นี้
หนุ่มโดนัทแล้วก็สาวการไปไหนมาไหนโอ้ยคุณผู้ชมค่ะ
มีแต่คนเรียกคาแรคเตอร์ในละครคุณพระคุณพระแบบนี้
ในละครเรื่องฤทัยบดี ไม่ใช่คุณพระแบบตกใจใช่ไหม
คุณพระ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบคุณพระโอ้ my god
ไม่ใช่ไม่ใช่งานนี้แฟนชมไม่ขาดปากเลยนะคะ
ว่าเคมีเคใจคู่นี้โดนัทกับการมันเข้ากันดีดี
โดยในเรื่องเนี่ยหนุ่มโดนัทเขารับบทเป็นคุณพระเออ
ตกหลุมรักสาวการที่ข้ามเวลามาอยู่ในยุคอดีต
แล้วความดังของละครก็คือเดินไปไหนมาไหนนะ
คนเรียกหนุ่มโดนัทว่าคุณพระคุณพระกันหมดเมืองเลย
ขณะที่แจ๊กกะลีนสัมภาษณ์อยู่ยังมีสาวมาร้องทักเรียกเลย
คุณพระหล่อจังเลยจ้าเออนะคะ
ส่วนนางเอกน้องการนัชชาค่ะยังจำกันได้ไหม
ก่อนหน้านี้มาเล่นละครเรื่องนี้เธอได้ใส่ชุดไทย
ไปรำฟ้อนรำไหว้ขอพรพญานาคพ่อปู่ศรีสัตนคราช
เออสวยงามนะโดยมุ่งมั่นเลยว่า

ซึ่งหลังจากออนแอร์ไปได้ไม่กี่ตอนโอ้โห

เรียกว่าเป็นละครดังของวิกหมอชิดนะคะ
ไปฟังโดนัทแล้วก็การพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ

แต่เสียงเข้ามาเฉย
ถ้าเรียกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ได้ไหมคะ?

จริงๆหนูก็ไปขอท่านมาใช่ใช่แล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็เล็กๆน้อย ๆขอค่ะก็ก็ได้ตามที่เราตั้งใจตามตามตาม ตอนรับเนี่ยเราขออยู่ไหมคะ

เอาล่ะสงสัยคงต้องไปรำกันสักหนึ่งกลุ่มแล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราต้องรวบรวมแล้ว
จะได้แบบว่าเรตติ้งดีกับเขาบ้าง

เออนะคะช่วยดูอีกนะคะช่วยดูอีกค่ะ
อืมอะวกเข้าเรื่องตัวเองกันจนได้